อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของรถโดยสารเหมือนกัน

เป็นคลิปของคนขับรถตู้โดยสารสายระยองจันทบุรี
เอกชนสองแห่ง เขาตีกันเขาทะเลาะกันเพราะว่าแย่งผู้โดยสารกันนะคะ ค่ะ
นี่แหละเกิดขึ้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดระยองแห่งที่สองนะคะ
แต่ล่าสุดวันนี้ชื่นมืดแล้วนะ เพราะว่าทั้งสองบริษัทเขามาจับมือคืนดีกันแล้ว
แต่ อยากให้ แต่อยากให้ดูภาพนี้ก่อนว่าเขาตีกันขนาดไหนนะคะ นี่เลย ไม่อยากศึกแล้ว
ที่เราชี้ลูกศรนี่คือกำลังฟัดกันนัวเลยนะคะแต่ละคน
คือเรื่องของเรื่องก็คือแค่แย่งผู้โดยสารกันนะคะ
คลิปนี้เนี่ยก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์อะค่ะทำให้เราได้เห็นกันว่า
เอ๊ะเรื่องแย่งผู้โดยสารมันต้องทะเลาะวิวาทไล่ชกต่อยกันกลางถนนขนาดนี้เลยเหรอนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มีการนำมาเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
ขณะเกิดเหตุเนี่ยคนขับรถตู้ที่ไล่ชกต่อยกันยังล้มมากระแทกรถของคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แล้วก็ยังไล่ต่อยวิ่งกันต่อไปเนี่ยนะคะในคลิปจะเห็นว่าชายคนหนึ่งทำร้ายผู้หญิงเสื้อเขียวอยู่ด้วย
แห่งที่สองก็เลยเรียกผู้ประกอบการรถตู้ทั้งสองฝ่ายมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
แล้วก็เปรียบเทียบปรับคู่กรณีเอาไว้ฝ่ายละ สองพัน บาท พร้อมทั้งคาดโทษไว้ด้วยว่า
เดี๋ยวถ้าหากว่ามีใครซึ่งเคยเป็นคู่กรณีกันเนี่ย

และถ้าหากยังฝ่าฝืนก่อเหตุเป็นครั้งที่สามอีก
ทีนี้ถูกลงโทษสูงสุดถึงขั้น
เพิกถอนใบอนุญาตประกอบการทันทีค่ะ
แล้วก็ให้ทางผู้ประกอบการไปกำชับลูกน้องทั้งสองฝ่ายด้วย
ผู้ประกอบการทั้งสองฝ่ายเขาก็ยอมรับความผิดนะคะ

บอกว่าจะไม่ก่อให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นอีก

ส่วนบรรยากาศบริเวณบขสระยอง

แต่ว่ามีทหารเนี่ยลงไปจัดกำลังดูแลความสงบเรียบร้อยเพิ่มเติมด้วยค่ะ